ภาคใต้เองตอนนี้ก็เกิดคลื่นลมแรงขึ้นหลายจุด
คลื่นลมแรงซัดจมกลางทะเลไปเลยค่ะ
ห่างจากเกาะสมุยที่สุราธานีไปในสักประมาณสิบกิโลเมตร
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือ
คือช่วยมาได้แล้ว สิบเอ็ด คนค่ะ แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งศพเป็นกัปตันเรือ สี่ คน
ยังคงศูนย์หายอยู่เจ้าหน้าที่ก็เร่งค้นหาต่อเนื่อง
คุณผู้ชมเหตุระทึกนี้เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากกัปตันเรือเฟอรี่ราชาสี่
ก็ออกจากท่าเทียบเรือเกาะสมุยที่สุราชเนี่ยมุ่งหน้าไปที่อำเภอดอนศักดิ์
แต่ทีนี้ไปเจอคลื่นลมค่ะทำให้ร่มระหว่างเกาะสี่เกาะห้า
ห่างจากเกาะสมุยไปเนี่ยประมาณห้าไมล์ทะเลหรือเกือบเกือบสิบกิโลเมตร
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนายวิชวุฒิจินโต
ก็เดินทางลงพื้นที่บัญชาการด้วยตัวเองเลยค่ะ
มีการส่งตำรวจน้ำส่งเรือตรวจการส่งเรือราชาเฟอรี่
นำกำลังทหารเรือจากเทศบาลนครเกาะสมุย
รวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลงพื้นที่ไปครบทีม
ออกค้นหาผู้สูญหายทันทีค่ะ
นายวิชวุฒิบอกนะคะว่าเรือเฟอรี่ลำนี้เนี่ยเช่าเหมาลำเป็นเรือบรรทุกสินค้า
ไม่มีการให้บริการผู้โดยสารหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ
บรรทุกรถสิบล้อพ่วงในสามคันรถกระบะอีกหนึ่งคัน
มีกัปตันพร้อมกับลูกเรือ สิบสอง คน มีคนขับรถ สี่ คน
คือรวมทั้งหมดที่อยู่ในเรือเนี่ยนะคะสิบหกคนด้วยกัน
แต่ว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือมาได้เก้าคนค่ะ
ทั้งหมดไปเกาะห่วงยางลอยคออยู่ในทะเลค่ะ
แต่ไม่พบซากเรือนะตอนที่ไปเจอเนี่ย
เรือเฟอรี่ที่ไปด้วยกันเนี่ยคาดว่าน่าจะจม
แล้วก็ล่มลงไปกลางทะเลแล้วนะคะ
ส่วนผู้สูญหายอีกเจ็ดคนยังคงเร่งค้นหาอยู่
กระทั่งเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงนำเรือฝ่าคลื่น
ฝ่าลมฝ่าฝนที่ตกลงมาเป็นระยะเนี่ยค่ะ
เรือลำนี้ในการออกค้นหา

ก็มีในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิเนี่ย
เดินทางไปร่วมค้นหาด้วย
แต่สุดท้ายก็ยังไม่พบตัวก็กลับเข้าฝั่งอีกครั้ง
ที่นี่ฐานทัพเรือสมุย
กระทั่งล่าสุดช่วงสายวันนี้นะคะ

ซึ่งเกาะแตนเนี่ยห่างจากเกาะสมุยไปสักประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร

บอกว่าพบแล้วชายสองรายที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ
ก็คือนายพัชระทิพย์รัฐกลาศรีเรือ
แล้วก็นายสุวิทย์นวเศษวรชัย
เป็นผู้จัดการบริษัทรับเหมาขนขยะ
คือเจอทั้งสองคนอยู่ในสภาพที่อิดโรยครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำเรือไปรับกลับมาที่เกาะสมุย
แล้วก็ไปหาต่อนะคะสำหรับการค้นหา
ทีนี้การค้นหาอีกรอบหนึ่งทีนี้ไปเจอผู้เสียชีวิตนะคะหนึ่งศพ
คือนายเทวินสุราชนายเทวินนะคะเป็นกัปตันเรือ
ก็ทำให้ขณะนี้เนี่ยกลายเป็นว่าผู้ที่ยังคงสูญหายจากเหตุเรือร่มครั้งนี้
เหลืออีกสี่รายที่ยังคงค้นหาไม่เจอ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีบอกนะคะ
ว่ายังสรุปไม่ได้ถึงสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากคลื่นลมแรง
เดี๋ยวจะรอสอบปากคำผู้ที่รอดชีวิตทั้งหมดก่อนนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ